ข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะไปเริ่มกันที่
เรื่องที่ทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
โดยเฉพาะเรื่องของการท่องเที่ยวประเทศไทยอีกแล้วนะคะ
กรณีที่หนุ่มคนงานก่อสร้างค่ะ
ข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์
อายุยี่สิบเก้าปีนะคะคือเธอเนี่ยหอบร่างกายสภาพบอบช้ำ
จิตใจก็บอบช้ำร่างกายเองก็บอบช้ำนะคะในสภาพ
ไกลคุณผู้ชมสภาพเปลือยกายออกมาเลยนะคะไปแจ้งความกับตำรวจแบบนี้ค่ะเป็นเรื่องเป็นราวนะคะแล้วก็เป็นข่าวโด่งดังตลอดทั้งวันนี้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยตำรวจยังไม่สามารถจับตัวคนร้ายรายนี้ได้นะคะ
ทราบเบาะแสทราบข้อมูลแล้ว
คนร้ายก็คือนายอานัทอุดดีนะคะ
พื้นเพภูมิลำเนาเป็นคนจังหวัดจันทบุรี
คุณผู้ชมชมหน้าของคนร้ายที่ไปก่อเหตุนะคะ
คือตามรายงานข่าวระบุว่าตอนที่คนร้ายรายนี้
พยายามที่จะข่มขืนกระทำชำราวนักท่องเที่ยว
คือขออภัยนะฮะ อวัยวะเพศชายไม่แข็งตัว
ก็เลยใช้นิ้วสอดใส่เข้าไปเนี่ยคุณผู้ชม
อดใส่เข้าไปคือนักท่องเที่ยวพอเหตุการณ์ไม่ดี

อยากให้คุณผู้ชมได้ดูกล้องวงจรปิดนะฮะซึ่งถือว่าเป็นเบาะแสที่ชัดเจนเลยนะคะเนี่ย
รถแท็กซี่คันสีชมพูคันนี้นะคะมาส่งนักท่องเที่ยวเนี่ยเดี๋ยวเธอ
นะคะเธอเนี่ยให้ข้อมูลกับตำรวจคือสั่งเมาแล้ว
ให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่าไปเที่ยวผับแถวเข้าสารกับสามี
แล้วปรากฏว่าเมาไงพอเมาปุ๊บพลัดหลงกับสามีค่ะ
ก็เลยขึ้นรถแท็กซี่ทีนี้เนี่ยจะบอกคนขับรถแท็กซี่
ก็คือพูดจากันไม่รู้เรื่องว่าจะไปส่งที่ไหนนะ

และเนี่ยคุณผู้ชมคนร้ายนะเดินมาแล้วก็เดินไป
หันมามองนะคะแล้วก็มองที่ผู้หญิงคนนี้
คือก็รู้แล้วค่ะว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยคืออยู่ในสภาพเมาไม่มีสตินะ
ก็มองปุ๊บอะลงมาค่ะ มานั่ง มองมาตีสนิทมาพูดคุยนะ คะ ทำมาเป็นตีสนิทเนาะค่ะ
พอสักพักคุณผู้ชมภาพเนี่ยเล่าเรื่องได้ทั้งหมดเลยนะคะ
พอสักพักผู้ชายคนนี้เนี่ยนายนัทคนนี้นายอานัทคนนี้น่ะ
ก็จูงมือผู้หญิงคนนี้นะคะในสภาพที่ก็เมาก็ไม่มีสติ
เดินไปข้างหลังนะคะคืออาคารพาณิชย์ที่เป็นจุดเกิดเหตุเนี่ย
เป็นอาคารพาณิชย์ที่กำลังก่อสร้าง
แล้วนายอานัทคนนี้เนี่ยคนร้ายคนนี้เนี่ย
ก็เป็นหนึ่งในคนงานเกาะสร้างก็คือเป็นช่างประปา
วางระบบท่อประปาเนี่ยนะคะแล้วเนี่ยไปแล้วนะคะ แล้วสักพักนึงเนี่ยกล้องวงจรปิดก็ตัดไป จูงมือไปเลยเนี่ย ค่ะ
แต่สิ่งที่มันเป็นประเด็นแล้วก็เป็นข่าวออกมาก็เพราะว่า
นักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์คนนี้เนี่ยนะคะ
เธอเอาร่างกายของเธอค่ะออกมาจากจุดเกิดเหตุ
ออกมาจากจุดเกิดเหตุในสภาพคือเปลือยเปล่า

ความคืบหน้าล่าสุดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกเกียรติกาบบัวผู้กำกับสน สำราญราชบอกว่า
ได้มีการแบ่งตำรวจชุดสืบสวนออกเป็นหลายจุด
แล้วก็อยู่ระหว่างการลงพื้นที่หาตัวคนร้าย
ก็คือนายอานัทอุดดีเป็นช่างประปา

ลงพื้นที่ทั้งในกรุงเทพปริมณฑล
แต่ว่าจุดเกิดเหตุก็คือบริเวณซอยเรียบคลองหลอด วัดราชบพิษนะคะ

ต้องมีการแบ่งกำลังกันลงไปหลายจุด
ควานหาตัวคนร้ายก็คือนายอานัทให้ได้
และตอนนี้รู้แหล่งกบดานแล้วด้วย
ว่านายอานัทเดินทางไปจังหวัดใกล้เคียง
สำหรับคดีนี้นะคะภูมิกับสนสำราญราชบอกว่า
เป็นคดีที่ประชาชนให้ความสนใจ
เพราะฉะนั้นตำรวจก็มีการทำงานกันอย่างเต็มที่แข็งขันนะคะ
ที่สำคัญเป็นคดีที่สะเทือนความรู้สึก
ของนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติด้วยนะคะ
มีรายงานข่าวล่าสุดค่ะคุณผู้ชมบอกว่า
ผู้ต้องหาหลบหนีไปตามเส้นทางจังหวัดนนทบุรี
จากนั้นได้ใช้เส้นทางออกไปที่จังหวัดชนบุรี
เพื่อกลับไปที่บ้านเกิดคือจังหวัดจันทบุรี
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าอยู่ระหว่างการประสานญาติเนี่ย
ให้ติดต่อนายอานัทคนนี้มามอบตัว
แล้วก็คาดว่าจะได้ตัวในเร็วนี้นะคุณผู้ชม
นี่คือโฉมหน้าของนายอานัทอุดดีนะคะ
คนร้ายที่พยายามที่จะไปก่อเหตุข่มขืนนักท่องเที่ยวสาวชาวนิวซีแลนด์
ถึงแม้ว่าเขาบอกว่าโทษนะคะอวัยวะเพศชายไม่ได้สอดใส่เข้าไป
ใช้นิ้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการข่มขืนตามกฎหมาย อาญาฉบับใหม่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบใช่ใช่ค่ะ

ตำรวจจะจับกลุ่มตัวได้ในเร็ววันนี้แน่นอนนะคะ